เมื่อกี้ข่าวของคุณสืบสกุลมีการยิงปืนสามนัดถูกไหม
ส่วนข่าวนี้ภาพน่ะอาจจะไม่ได้อะไรเท่าไหร่
แต่ดิฉันอยากให้คุณผู้ชมฟังเสียง

มันเป็นการรัวยิงกี่นัดคะครับ
เนี่ยเห็นไหม แล้วทำกราฟิกแล้วก็นับไปให้ด้วยว่ามันกี่นัดที่คุณผู้ชมได้ยินนะคะ โอ้โห
รัวเลยอะนี่เป็นการยิงถล่มจริงนะ
วงจรปิดเนี่ยภาพน่ะอาจจะไม่ค่อยเห็น
แต่เสียงมันจับได้ชัดเหลือเกินค่ะ

โอ้โหยี่สิบกว่านัดแบบนี้
แล้วหลังจากนั้นนะชาวบ้านก็ออกมาดูสิ
ยิงปืนรัวแบบนี้ไม่ใช่จุดประทัดแล้วอะมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นสี่ทุ่มครึ่ง
ความจริงชาวบ้านเขาต้องหลับต้องนอนกันแล้วค่ะ
แต่จุดตรงนี้บนถนนสายเพชรเกษมจะมุ่งหน้าไปทางกระบี่นะ
มันเป็นทางเข้าสวนป่าในพื้นที่ของอำเภอวังวิเศษเนี่ยค่ะ
พอไปดูนี่ตอนที่ชาวบ้านออกมายืนดูนะ

แล้วข้างในเจอเป็นอุปกรณ์พวกอุปกรณ์เสพยาตกอยู่เนี่ย
ส่วนกระจกด้านหน้ามันมีรอยกระสุนด้วยคุณผู้ชมสี่รู
กระจกขวาหลังคนขับอีกหกรู

เหนือหม้อน้ำก็มีร่องรอยกระสุนปืนนัดหนึ่ง
ปลอกกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก อีก สาม ปลอก

ถามว่าไอ้โดนรถโดนของ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวังวิเศษไปก่อนหน้านี้แล้ว
คนเจ็บเนี่ยนะเป็นคนขับรถคือนายทันพิสิทธิ์คงสุวรรณอายุสามสิบแปดปีค่ะ
นี่สภาพของนายทันพิสิทธิ์เมื่อกี้นี้เขาโดนยิงบริเวณเหนือหูด้านขวา
แล้วหลังเขาก็เป็นรอยถลอกอาการก็สาหัส
ในรถนี้อยู่กันสองคนคุณผู้ชมเพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยนะ
คือนายทวนทองสุทธิธรรมนลอายุห้าสิบเอ็ดปีก็นั่งอยู่ที่เบาะข้างคนขับเลยนะคะ
โดนยิงที่แขนขวาเหนือศอกขวาแล้วบริเวณหลังเท้าขวาเนี่ยเป็นรอยถลอกด้วย
ตอนนี้นายทวนทองเนี่ยอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ว่านายทันพิสิทธิ์ที่เป็นคนขับรถเนี่ยนะคะอาการยังสาหัสอยู่
จากการตรวจสอบภาพของกล้องวงจรปิดนะคะ
คือก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนเนี่ยนะทันพิสิทธิ์กับทวนทองเนี่ย
เขาก็ขับรถมาตามถนนสายเพชรกะเสมก็จะไปกระบี่นั่นแหละ
พอมาถึงตรงปากทางเข้าสวนป่าเนี่ยมันมีกลุ่มคนร้ายนะ
มากับกระบะแล้วก็เร่งเครื่องตามประกบแอคคอร์ดคันนี้
หลังจากนั้นคนร้ายที่นั่งอยู่ท้ายกระบะสองคน
ปังปังปังปังปังปังปังปังปังปังปัง

ใช่ค่ะกราดยิงจนคนในรถแอคคอร์ดนี่ได้รับบาดเจ็บนะ
แล้วจากการสอบปากคำตัวนายทันพิสิทธิ์หรือว่า
เจ้าปื๊ดเนี่ยนะคะเจ้าของรถเนี่ยเขาสาหัสนะ
แต่ก็ยังพูดได้ยังให้การได้
ก่อนจะเกิดเหตุผมไปเสพยาที่บ้านเพื่อน
แล้วขากลับระหว่างทางเนี่ย
ผมขับผ่านตรงสี่แยกอันดามันใช่ไหมอันดามัน
พอมาถึงตรงแยกเขาวิเศษเนี่ย
จู่มีรถคันหนึ่งขับตามประกบผม
พอมาถึงตรงบ้านควนดินสอเท่านั้นแหละ
คนร้ายที่อยู่ท้ายกระบะเอาอาวุธปืนกราดยิงปั้งปั้ง

แล้วก็ขับไปอีกสามร้อยเมตรปรากฏว่าคนร้ายก็รัวเลยค่ะ
รัวยิงอีกหลายนัดตัดสินใจเปิดประตูรถแล้วก็วิ่งหนีเลยนะ

ผมว่าน่าจะมาจากเรื่องค้างหนี้ยาบ้าค้างอยู่ประมาณแสนนึงอะค่ะ
ว่าเคยตามมาทวงเขาแล้วก็มีการขาดการติดต่อไป

เรื่องนี้ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังเนี่ยนะคะ
ทางด้านพลตำรวจตรีชาวลิศเลี้ยงสุพล
ก็บอกว่าสั่งให้ตำรวจชุดสืบ
เขาแบ่งกำลังเลยห้าสิบกว่านายลงพื้นที่
ไปหาข่าวไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวต้องตามตัวคนร้ายที่บอกว่ามากันเป็นแก๊ง
แล้วก็มารัวยิงอะนะคะรวมถึงกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุต่อไปด้วยค่ะ ครับ